อุทัยธานีหน่อยนะคะมีพ่อแม่คู่นึงมาร้องขอความเป็นธรรมเลย
บอกว่าช่วยทีเถอะขอความเป็นธรรมให้กับชีวิตลูกสาวฉันที
คือเขามีลูกสาวอยู่คนนึงลูกสาวได้ทำงานเป็นเสาหลักของบ้าน
ลูกสาวถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แต่ฝ่ายแฟนเนี่ยได้ประกันตัวออกไปแล้วตอนนี้ครอบครัวติดต่อไม่ได้เลย
ไม่มีการติดต่อไม่มีการอะไรมากลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าค่ะ
ในอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะมา
เรียนกับสื่อมวลชนบอกว่า ลูกสาวน้องมิ้มนางสาวนัทธิดาพิลึกวัยสามสิบปี
ถูกแฟนหนุ่มทำร้ายเสียชีวิตกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ลูกสาวทำงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นครสวรรค์
เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยเพราะว่าทำงานหาเงิน
ส่งเงินให้พ่อให้แม่ ฝั่งพ่อแม่เนี่ยมีรายได้แค่จากการตัดอ้อยเท่านั้นเอง
หนึ่งปีก่อนลูกสาวไปคบหากับนายสุรชัยบุญประสงค์
ตลอดเวลาที่คบหากันพ่อแม่บอกไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลย
นายสุรชัยไม่เคยมาหาพ่อแม่ที่บ้านที่อุทัยเลย
จนกระทั่งยี่สิบสี่มกราคมอยู่มีสายโทรศัพท์เรียกเข้ามา
เป็นตำรวจโทรมาบอกว่าน้องมิ้มลูกสาว
ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้าย ยี่สิบเจ็ด มกราคม น้องเสียชีวิต
คุณหมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บรุนแรง
หลังจากนั้นนายสุรชัยแฟนนุ่มไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์
รับสารภาพว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายน้องจากเรื่องความหึงหวงจนทำให้น้องเสียชีวิต
หลังจากนั้นนายสุรชัยก็ได้ประกันตัวออกไป
หลังเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวบอกว่าไม่สามารถติดต่อนายสุรชัยได้เลย
กลัวคดีจะไม่คืบหน้าเลยอยากมาขอร้องเรียนกับสื่อค่ะ
รับผิดชอบหรือเดินทางมางานศพบ้างไหมครับ ไม่เคยมาให้เห็นเลย อืมอยากฝากอะไรถึงเขาบ้างไหมว่าให้รับผิดชอบต่อการกระทำอะไรแบบเนี้ย ไม่เคยครับ ครับ ก็อยากให้เขามารับผิดชอบคือว่าเขาทำผิดก็ต้องยอมรับผิดไม่ใช่ว่าหนี ครับ ครับ อืม ใช่ว่าหนีแบบนี้ เบื้องต้นร่างของน้องมิ้มเนี่ยถูกตั้งสวดอยู่ที่วัดหนองรักนะคะในหมู่บ้าน
ครอบครัวก็ทำพิธีชาปนกิจวันนี้ด้วย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
คนเป็นแม่เนี่ยโอ้โหเขาบอกเสียใจจนแทบจะเป็นลมล้มพับไปไม่รู้กี่รอบนะคะ
เนี่ยต้องหิ้วปีกคุณแม่ลงมาเพราะแม่ยืนไม่ไหวจริงค่ะ
คนที่ทำให้ลูกเธอตายหรือญาติหรือครอบครัวฝั่งนั้น
ไม่เคยมีใครติดต่อมาเลยไม่คิดจะมาขอขมาศพลูกสาวเธอด้วยซ้ำ
ก็ ไม่ได้ติดต่อ
ออกมารับผิดชอบ เบื้องต้นตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายสุรชัยแล้วนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาคือไปหลบซ่อนตัวเกรงกลัวความผิด แล้วก็ช่วงบ่ายนายสุรชัยเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าจะขอมอบตัว แต่ว่ายังไม่ได้ระบุ